สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
อยู่บ้านก็ต้องทำกับข้าวให้เขากิน
ทำนาแล้วไม่พอทำกับข้าวอีกนะคุณผู้ชมนะ
แต่ถ้าใครจะมาก่อไฟกลางแจ้งวันนี้บอกเลยเลยนะคะว่าฝนอาจจะตกลงมาค่ะ
เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนว่า
จะมีฝนตกในพื้นที่ประเทศไทยแล้วก็เกิดขึ้นหลายพื้นที่เช่นกัน
อย่างตอนนี้เองนะคะกลุ่มฝนก็ตกอยู่หลายพื้นที่เลยนะคะ
ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นเลยว่าด้ามขวานบ้านเราเนี่ยนะคะ
เห็นไหมคะปกคลุมด้วยเมฆที่เป็นสีเขียวตรงไหนสีเหลืองสีส้มนั้นแปลว่าฝนตกหนักมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกดูในรายละเอียดนะคะว่าพื้นที่ไหนตกเวลาไหนบ้างค่ะ
แต่ถ้าหากดูจากปัจจัยของการเกิดฝนแล้วเราจะเห็นว่ามีร่องฝนพาดผ่านตอนบนของประเทศ
นำเอาความชื้นแล้วก็ลมไปทำให้พายุหมาอ้อนเนี่ยมีกำลังแรงมากขึ้นซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่เวียดนามนะคะ
คาดว่าค่ำวันนี้ก็จะอ่อนกำลังลงเป็นระยะต่อไปด้วยเหมือนกัน
ปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะก็เป็นลมประจำฤดูที่ยังคงมีกำลังแรงแล้วก็ส่งผลทำให้เกิดฝนตกเช่นเดียวกันนะคะ
ยิ่งพายุใกล้ไทยเท่าไหร่ลมตรงนี้ก็จะพัดแรงมากขึ้นเท่านั้นจึงเป็นปัจจัยทางอ้อมนะคะไม่ใช่ผลกระทบโดยตรงจากหมาออนนั่นเองค่ะ
เช้าเช้าแบบนี้เนี่ยก็เริ่มมีฝนปกคลุมหลายพื้นที่เหมือนกันอย่างบริเวณภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีระยองตราดนะคะรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลก็มีครึ้มๆเหมือนกันนะคะ
นอกจากช่วงเช้าๆจะตกตอนกลางแล้วเนี่ยนะคะสายๆไปบ่ายๆไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มกินพื้นที่ฝนตกมากขึ้นนะคะทั้งภาคอีสานตอนล่างตอนบนแล้วก็ภาคกลางตอนบนรวมถึงภาคเหนือซึ่งภาคเหนือกับอีสานบนเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบเยอะหน่อยเนื่องจากว่าใกล้ร่องฝนด้วยเหมือนกันนะคะสิ่งที่จะตามมาก็คือน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเตือนภัยกันไว้ตรงนี้เลยนะคะส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทั้ง
ฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยช่วงนี้ก็อาจจะเจอคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะมีฝนตกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝั่งอันดามันจะมีโอกาสเกิดฝนตกมากกว่านะคะคลื่นก็จะสูงมากกว่าเช่นกันนะคะส่วนหมาอ้อนตอนนี้อยู่ที่เวียดนามนะคะก็คาดว่าจะอ่อนกำลังลงไปขณะที่มันอ่อนกำลังลงเนี่ยนะคะก็ต้องเตรียมรับมือเหมือน

ชลสิทธิ์ประกาศระบายน้ำเพิ่มอีกห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือวันละสี่สิบสามล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเพื่อเป็นการรองรับน้ำเหนือที่จะไหลบ่าเข้ามาเติมในเขื่อนช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ สิงหาคมค่ะดังนั้นชาวบ้านหรือประชาชนที่อาศัยอยู่พื้นที่ท้ายเขื่อนตั้งแต่จังหวัดลพบุรีสระบุรีโดยเฉพาะแพร้านอาหารผู้เลี้ยงปลากระชังริมฝั่งแม่น้ำเตรียมรับมือเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้
ด้วยนะคะ ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสองเขื่อนหลักคือเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนพระรามหกก็เร่งระบายน้ำเพิ่มเช่นกันนะคะโดยเฉพาะเขื่อนพระรามหกที่รับน้ำต่อมาจากเขื่อนป่าสักเนี่ยจะมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น
ชาวบ้านริมแม่น้ำเตรียมยกของขึ้นที่สูงเอาไว้รอได้เลย
ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาที่รับน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้ที่หน้าวัดกษัตริยาธิราชวรวิหารระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นนะคะ
ก็จะสูงขึ้นอีกสักหนึ่งฟุตถ้ามันถึงหนึ่งฟุตนี่คือล้นตลิ่งแล้ว
ช่วงนี้เจอฝนกันเยอะหน่อยเป็นช่วงรับฝนเต็มนะคะก็
หน้าฝนนะคะก็ต้องเจอฝนแบบนี้เป็นประจำหน่อยค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะจะทำนาจะทำสวนทำไร่เก็บน้ำเอาไว้
ใช้ช่วงหน้าแรงก็เป็นผลดีนะคะแต่ถ้าหากว่าใครตื่นเช้ามาแล้วอยากจะทำอาหารกินแบบนี้นะคะ
ดิฉันว่าไม่ไหว
พึ่งรถกับข้าวดีกว่าค่ะเอารถกับข้าวน่าจะมาแล้วดิฉันรอดีกว่าคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้เห็นเตาร้อนๆแบบนี้หิวขึ้นมาเลยอะ ไม่ใช่หิวเตาหิวอาหารบนเตา หิวเตาเหรอคะ